พบกันวันเสาร์สิบโมงนะคะเราเจอกันมาหลายเดือนมากแล้วนะคะ
แล้วเราก็คุยกับคนหลายอาชีพมากเลยในหัวข้อนับตั้งแต่ที่โควิดเริ่มระบาดแล้วก็เริ่มส่งผลแย่มากๆกับทุกคนนะคะ
ตอนนี้เราจะคุยกับอีกหนึ่งอาชีพที่เราคิดว่าน่าจะรอดหรืออย่างน้อยถ้าโดนจะโดนน้อยกว่าคนอื่น
เพราะว่าปกติงานเขาถ้าเราเป็นคนนอกมองนะคะเราคิดว่าน่าจะกระทบน้อยมากๆเพราะว่าเขาทำงานบนออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็เจ้านี้เนี่ยนะคะที่สำคัญก็คือว่าเป็นเจ้าใหญ่เราก็เลยคิดแทนเขาว่าเขาไม่ค่อยน่าจะเป็นอะไรแต่เขาก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เราน่าสนใจเหมือนกันว่า
เฮ้ยหรือเขาเป็นวะนะคะ
วันนี้เราจะคุยกับหนึ่งคนนะคะ

แม็กซ์สบายดีนะคะ สบายดีไม่มีอะไรต้องกังวลเลยใช่ไหมบริษัทแม็กเนี่ยไม่มีเลยใช่ไหมคะ สบายดีครับ
ตรงกันข้ามเลยครับจริงๆแล้ว เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ คือเรารู้จักกันส่วนตัวมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เราสองคนยังเด็ก
เพราะว่าเราเคยเด็กนะเออนะคะ แต่ว่าแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยว่าแม็กเป็นใครนอกเหนือจากแม็กเป็นแฟนพันธุ์แท้
Steve Jobs แล้วคะ จริงๆก็ทำงานในในวงการเอ่อวงการการตลาดแล้วก็โฆษณาเนี่ยมาสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบเอ็ด ปี แล้วก็ตั้งบริษัทเนี้ยมาได้เท่าอายุงานเลยครับ เพราะว่าก็เริ่มอาชีพเนี้ยก็คือตั้งบริษัททำเองเลยนะครับ อืม อ่
ซึ่งก่อนหน้าที่มาทำอาชีพนี้เนี่ยผมก็ทำงานเป็นที่ปรึกษาธุรกิจนะครับในบริษัทแบบที่ปรึกษาเนี่ยเอ่อของต่างประเทศอยู่ประมาณสองปีกว่าๆนะครับ
อยากมีธุรกิจอยากมี อะไรอย่างนี้ก็เลยคุยกับเพื่อนแล้วก็ออกมาตั้งบริษัทกันครับ อืม
เดี๋ยวนะคะคือคุณไปเป็นที่ปรึกษาธุรกิจของบริษัทต่างประเทศหลังคุณเรียนจบเลยเหรอ

คุณไม่มีความสับสนในชีวิตเหมือนเด็กเรียนจบใหม่ๆเลยเหรอคะ
มีครับแต่ว่าตอนนั้นเอาจริงนะผมก็ผมก็คิดอยู่เหมือนกัน
ผมจบวิศวะจุฬาเอ่อภาคอุตสาหการคือจริงๆมันคือวิศวกรที่ ถูกสอนมาให้ไปทำงานในโรงงาน
แล้วก็ที่บ้านผมเป็นโรงพิมพ์ดังนั้นผมก็จะคุ้นเคยกับระบบโรงงานเนี่ยอยู่ค่อนข้างมากอยู่แล้ว
แต่ว่ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเราอยากทำอะไรที่มันแบบมันน่าจะได้เจอคนเยอะได้ใช้ความคิดเยอะอะไรอย่างนี้
แล้วก็คนไม่ค่อยซ้ำอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอ๊ะ ไปอยู่ในที่ที่ที่ที่น่าจะได้เจอแบบคนหลากหลายดีกว่า อ๋อ
ตอนนั้นยังไม่คิดถึงธุรกิจโฆษณาเอเจนซี่การตลาดใดทั้งสิ้นนะฮะ
คิดถึงว่าที่ไหนที่เป็นที่ที่เราจะได้เริ่มต้นแบบชีวิตการทำงานได้รวดเร็ว
แล้วก็สนุกแล้วก็ได้เรียนรู้เยอะอะไรเงี้ย
เขาน่าจะมีคนเก่งๆอยู่เยอะ เราก็น่าจะได้ทำอะไรอย่างนี้ได้ครับ
ถ้าเขาไม่เก่งเขาจะให้คำปรึกษาคนอื่นไม่ได้
ใช่ ซึ่งก็ รู้ซึ้งเลย ว่าเออพี่ๆเก่งมาก พี่ๆเก่งมากทุกคน เลือก ถูก อ่า
แล้วก็งานสนุกและงานก็หนักมาก
แล้วก็มี partner ที่เป็น partner กัน

มันเหมือนมันเหมือนพูดว่า เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยคื
คือเป็นแบรนด์เนาะแล้วทุกคนรู้จัก

ก็เป็นบริษัท แรกที่เราตั้ง แต่จริง ๆ ตอนเนี้ย เรา อืม อืม

เดี๋ยวถ้าไล่จบเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยโทรเรียกพี่มาใหม่ด้วยนะ
ก็มีมีมีครบวงจรครับที่แบบนักการตลาดตอน นี้เขาทำกันอะ อ่า
คือต้องเรียกว่าในในกรุ๊ปเรามี ห้าถึงหก บริษัท
ในส่วนของบริษัทเนี่ยถ้าสมมติให้คำนิยามคือคือ

ไม่ได้ชอบสายนั้น มากเท่ากับอันนี้ อืม
ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยนะคะถ้าสมมุติเอาเท่าที่พี่ฟังมาแบบนี้
พี่ก็คิดเอาว่า ไม่ค่อยน่าจะได้รับผลกระทบไหม
หรือน่าจะรับผลกระทบน้อยไหม
เพราะว่ารักษณะการทำงานนะคะคิดเอาเองก่อนนะ
คือลูกค้าก็น่าจะเป็นลูกค้าที่ไม่ใช่ว่า
ไม่ได้อยู่บนธุรกิจที่แบบแกว่งมาก
แล้วก็เป็นธุรกิจที่เท่าทันสังคมเท่าทันเทคโนโลยี
เพราะฉะนั้นการที่เจอภาวะโควิดที่ผ่านมา
ก็น่าจะปรับตัวรับมือได้ทัน
ครับ จริงๆต้องบอกว่าความเข้าใจเนี้ย

ยังไงธุรกิจผมเนี่ยยังอยู่บนยังอยู่บนพื้นฐาน
ดังนั้นเนี่ย บริษัทโฆษณาเนี่ยจะยืนอยู่บน

ก็คืองบการตลาดและก็งบโฆษณาด้วย
ซึ่งเวลา ที่บริษัทของลูกค้าเนี่ย อืม

งบแรกที่ลูกค้าจะตัด

คือลูกค้าเนี่ยก็ยังอยากที่จะขายของได้

จะให้มาซื้อโฆษณาเยอะๆแบบเดิม
ทำแบบทำให้แบรนด์ดูสวยดูหล่อขึ้นมาเนี่ย

มันคือเวลาที่เขาต้องพยายามขายของให้ได้อา
แล้วเอาเงินสดเข้ามาในบริษัทมากที่สุด
ดังนั้นเนี่ยไอ้ฝั่งการสื่อสารการตลาด
อะไรที่แบบ เอ่อมันอาจจะยังไม่ได้เป็นความเร่งด่วนเนี่ย

ซึ่งแน่นอน บริษัทผมพอเปิดอืม
จริงๆต้องบอกว่าพอ สิ้นปีที่แล้ว
เราเก็บยอดมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ
เราเตรียมตัวเลยว่าเปิดปีนี้มาเนี่ยโอ้โห

แต่เปิดปีนี้มาเราเก็บสะสมมาไว้ในกระเป๋าค่อนข้างดี
พอเปิดมาเดือนแรกอะยังโอเคตั้งหลักกันก็อะค่อยๆทำกันไป

แล้วก็เริ่มบอกว่าอะอันเนี้ยที่ pitch ได้นะ
Pitch คือแบบประกวดแข่งงานกันอะแล้วได้งานมา อืม
อันนี้เลื่อนไปเป็นเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดเลย

บางตัวบอกว่าบางงานบางตัวบอกว่า
มัน ไม่สามารถทำได้ในเวลานี้เนื่องจาก

ต้องเลื่อนไปก่อนแล้วไม่รู้จะเข้าได้เมื่อไหร่นะครับ
งานบางส่วนที่เป็นโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับ retail
หรือว่าค้าปลีกพวกห้างพวกอะไรอย่างเงี้ย
เราเข้าใจตรงกันตรงที่ว่าคือคนที่ทำสินค้าบริการออกมาขายเนี่ยนะคะ
เขาต้องเขาต้องโปรโมทต้องพยายามโฆษณาให้คนรู้จักสินค้าบริการเขา
เพื่อส่งเสริมการขายเพื่อให้ยอดขายมันโตใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ที่แม็กซ์บอกว่าคือเขายังมีเงินที่ต้องใช้แบบนี้อยู่
แต่มันต้องใช้ด้วยความระวัง
เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเลือกใช้เขาจะไม่ได้เลือกใช้เพื่อการโฆษณา
ไม่ได้เลือกใช้เพื่อการทำให้เขาดูดีหรือลูกค้าจดจำแล้ว
คือเขาเอาไปใช้อย่างอื่นแบบโดยตรงกับสินค้าเขาเลยอย่างนี้หรอคะ?

แล้วลูกค้าจะประหยัดเงินในการทำเรื่องพวกนี้
เพื่อให้สามารถมีกำไรเยอะที่สุดในช่วงนั้น
อ้าวแต่ว่ามันมันก็ยังต้องการการโปรโมทอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับเขาก็ยังใช้สื่อโฆษณาที่ไปซื้อสื่อ
เช่นไปซื้อสื่อกับทางไทยรัฐทีวีลงโฆษณาอย่างเงี้ย

ฟังน้ำเสียงดูรู้สึกโดนเสียดสีไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับคือสื่อยังได้เงิน

ขึ้นมาอีกยิ่งขึ้นเยอะกว่าเดิมอ่าอ่า
แต่ว่า ชิ้นงานโฆษณาที่เอาไปใช้เนี่ยอืม

ว่าต้องทำดีเลิศมากแล้ว อา

มาเร็วๆขายเร็วๆตอนนี้ต้องออกแล้ว เพราะว่าต้องแย่งว่าใครขายได้ก่อนก็ได้เงินก่อน อืม
นะฮะเพราะถ้าลูกลูกค้า consumer เงินหมดเนี่ยไม่มีเงินซื้อก็อะ bye bye กัน
นะครับ ก็อด อะไรอย่างนั้น อา
มันจะอยู่บนออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ไหมคะแม็ก เอ่อ
จริงๆแล้วฟังดูมันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ

สัดส่วน สัดส่วนออนไลน์ออฟไลน์อ่าที่บอก
มันต้องมี ส่วนที่ไปอาจจะไปแตะออฟไลน์หรือว่าสื่อนอกบ้านหรืออะไรอย่างนี้บ้างนะครับอืม
ทีนี้ เอ่อสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ใช้ชีวิตอย่างไร ใช้สื่ออะไรรับสื่ออะไรบนออนไลน์นะครับ
ค่อนข้างจะต้องมีปฏิสัมพันธ์เยอะครับ
ต้องประชุมกันต้องคุยงานกันตลอดเวลา
จริงๆก็เรียกว่า งานที่ออกเนี่ยออกออนไลน์ซะเยอะ

จริงๆก็ได้มาปรับตัวกันในช่วงโควิดเนี่ยเยอะเหมือนกันครับอือ่า
อันนี้พี่จินตนาการเอาเองอ๋อคือยังไงในแง่ของการทำงานหลังบ้านอย่างที่เรียกกันนะคะก็
เราคิดว่าการแบบเจอหน้ากันนั่งประชุมในห้องเห็นตัวกันเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากกว่า
มันก็เป็นวิถีอย่างนั้นมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วใช่ไหมคะ
แล้ว การเจอหน้ากันเกินการมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นวิธีที่ทำกันมาแต่ไหนแต่ไรมากกว่า อืม
แล้วก็มีความพยายามต่างประเทศเขาก็มีปรับแล้วล่ะครับเอ่อต่างคนต่างอยู่คนละที่แล้วก็คุยกัน แต่ว่าไม่เมืองไทยเนี่ยก็ยังช้าช้ากว่า
ซึ่ง เอ่อพบว่าทุกคนอยู่บ้านประชุมออนไลน์ทำงานออนไลน์กันเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ ว่า ถ้าอยู่บ้านอย่างเดียวทำอย่างนี้อย่างเดียว สองเดือนอย่างที่ผ่านมาเนี่ยคนก็ใกล้จะเป็นบ้าแล้วเหมือนกันนะครับ อืม อื ม

ไม่เกี่ยวกับเรื่องงาน คือมันไม่ได้เจอใครอะ
แต่ถ้าเราอุดอู้อยู่ในบ้านสองเดือนเนี่ยบางทีมันก็แบบโอ้โหชีวิต

คือระหว่างการทำงานเนี่ยมันเร็วนะมันแบบไม่ต้องเดินทางว่ะ
มัน กริ้งกรางคุย กันได้เลยเร็ว แต่ว่า พอผ่านไปสักเดือนหนึ่งเนี่ย เริ่มแบบมีคนแบบเฮ้ยเอ้ยไม่ไหวว่ะ มันต้องมีการแบบอะ ชงเครื่องดื่ม อ่าประหยัดเวลาเดินทาง แต่
ออนไลน์กันนิดนึงอะไรอย่างนี้อ่า อะไรอย่างนี้ซึ่งซึ่ง พอพ้นมาปุ๊บเนี่ย โถแต่ละ ค่ะ
เปิดวันแรกที่ให้กลับมาที่ออฟฟิศหลังจากผ่านไปสองเดือนนะฮะ
ก็ distance นะเว้ย distance กระหึ่มเลยครับ คนเข้ามาเต็มเลยก็
ทุกคน ก็คิดถึงการเจอกันมาก ค่ะ
ตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนครับ ตอนช่วงต้นปีเนี่ยมี สองร้อยสิบ คนค่ะ
นี่โดนโควิดเหมือนกันไหมคะหรือโดนโควิดครับโดนโควิดไปด้วย
ซึ่ง เอ่อก็ต้องบอกว่าช่วงแรกถ้าถ้าเล่าต่อเลยคือช่วงแรกเนี่ย ที่เจอปุ๊บโดนตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วยังไม่เห็นสัญญาณที่จะดีขึ้นนะครับ อ่า
ว่าถ้าสมมุติว่า เราไปใน scenario ที่มันแย่ที่สุด เอ่อเราควรจะต้องไปยังไง อ่า
ซึ่ง scenario แย่ที่สุดเนี่ยมันคือแย่บนแย่ที่สุดบนสถานการณ์ปกติ
แต่ว่าบนสถานการณ์ที่วิกฤตแบบเนี้ย ไอ้แย่ ที่สุดของปกติเนี่ยก็เรียกว่าพอไปรอดสำหรับ สถานการณ์แบบนี้อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็ต้องทำตาม scenario นั้นคือต้องลดค่าใช้จ่ายนะครับ จริงๆทุกบริษัทหลายคนก็พูดนะบริษัทไม่ได้อยากลดคนหรอก
แต่บริษัทอยากลดค่าใช้จ่าย แล้วก็มาถึงเรื่องของพนักงาน พนักงานบางส่วนเนี่ยก็ มีวางแผนที่จะ เอ่อ ลาออกไปอยู่บริษัทอื่นจำนวนหนึ่ง อืม
สมมุติว่าประมาณสักสิบคนนะฮะแล้วก็อีกจำนวนหนึ่งเราก็ต้อง อีกจำนวนหนึ่งเราก็ต้องก็ต้อง เอ่อมีการ วางแผนนะฮะซึ่งซึ่งก็ต้องมี การลดลดขนาดของบริษัทลงอีกสักประมาณยี่สิบคน เขาคุยกับใครคะคนนี้ ค่ะ
ซึ่งก็ แน่นอนเราก็ต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับต้นๆเลยอันดับหนึ่งเลยดังนั้นเนี่ย ดังนั้นลูกค้าเนี่ยต้องมีคนทำงานให้ อืม
เราลดคนไป จำนวนหนึ่งเพื่อลดค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่เนี่ยที่เหลือก็ต้องมาคุยกันว่าแล้วคนที่เหลืออยู่จะช่วยกันลดเงินเดือนได้เท่าไหร่ อืม
คือ เท่าที่ฟังก็คือไม่ได้เยอะนะ อ่าแล้วก็บางส่วนก็คือไม่ได้เกี่ยวกับโควิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดอาจจะลดลงไปนิดหน่อย ไม่ได้เยอะ มากครับอืม
ก็ถือว่ากระทบกับพนักงานค่อนข้าง ค่อนข้างน้อยนะ
แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ของบริษัทเหมือนกันอืมบริษัทผมแค่สองร้อยไง หลัง
หลังจากที่มันเริ่มมาแล้วแน่ๆคือสถานการณ์วิกฤตมันเริ่มมีสัญญาณแล้วแน่ๆ
เอางี้ถ้าสมมติพี่นับพี่นับตั้งแต่กุมภาที่
ที่นับตั้งแต่กุมภาคือเราเริ่มมีความรับรู้อย่างเป็น
เราเริ่มมีความรับรู้อย่างแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้กันแล้วใช่ไหมคะสำหรับคนไทย
แล้วก็กุมภาพันธ์เนี่ยนัวมาก ค่อยมาต่อเป็นมีนาเนี่ยนะคะ
คือจังหวะตอนนั้นเนี่ยในส่วนของคนที่ทำงาน
อยู่แล้วเนี่ยคือพอจะแบบทำนายได้ล่วงหน้าไหมว่า
มันจะไกลแค่ไหนมันจะสะเทือนแค่ไหนสำหรับเศรษฐกิจ
ซึ่งเศรษฐกิจเราไม่ดีอยู่แล้วนะ
แล้วมันจะมันจะกลับมาได้เหมือนเดิมเมื่อไหร่
บนสมมติฐานว่าทุกทุกปีเนี่ย
หน้าขายของของประเทศเนี่ยฮะที่เขาทำการตลาดกันเยอะๆเนี่ยนะฮะ
คือหน้าขายที่แบบที่สุดของของอีกของปีอีกรอบหนึ่ง
คือต้องลูกค้าต้องไตรมาสสามเนี่ยลูกค้าต้องพยายามดันให้เกิดการทำการตลาดเต็มที่
ผ่านไปสองเดือนเอ่อสามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยก็คือ
เออจริงๆแล้วกะว่าสามสิบเอ็ดพฤษภาจะกลับมาทำงานแล้วเอ่อทำงาน ที่ออฟฟิศอืม
ปรากฏว่ากลับมาได้เร็วกว่าเดิมเพราะว่าสถานการณ์มันผ่อนปลนระยะหนึ่ง สอง สามอะไรไปแล้วแหละ
แล้วก็เลยอะงั้น ก็กลับมากันเร็วขึ้นนิดนึงอาทิตย์หนึ่ง อา
แล้วพอเป็นเดือนมิถุนาทุกคนก็เหมือนเริ่มตั้งสติกัน
ลูกค้าก็เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะฮะ เยอะมาก ก็เรียกว่าถาโถม
คืออ๋อเพราะฉะนั้นคือต่อให้มันมีความถาโถมกลับเข้ามาหลังจากที่โควิดในประเทศไทยคลี่คลายแต่ว่าเราไม่ได้เจอภาวะ การ ถาโถมในรูปแบบนิยามเดิมเนาะ
ผมว่าอันนี้เป็นต้องนี่ความเชื่อผมนะ
มันไม่อยู่จริงเดี๋ยวมันก็หายแล้ว
ซึ่งอย่างฝั่งลูกค้าแบรนด์เนี่ย
ก็จะต้องใช้เงินอย่างระมัดระวังมากขึ้น
ยอมที่จะมา ลงทุนลงแรงกันเยอะขึ้น

แล้วมาดูว่าใครทำงานดีสุดก็ให้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ย

ส่วนหนึ่งผมว่าลูกค้าถ้าเลือกได้ตอนนี้ save เงินได้ save
แต่ ว่า เขาอยากได้งานที่ดีที่สุดผมคิดว่า อ่า อ่าอ่า
ก็ต้องลด cost ดังนั้นเนี่ยต้องประหยัดอะไรได้ประหยัด ค่ะ
อย่างหนึ่งที่คิดว่าหลาย ๆ ที่ก็มองอยู่ก็คือ
เรื่องของออฟฟิศนี่แหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะลดพื้นที่ออฟฟิศลงได้
มันก็ช่วยเราประหยัดได้เยอะ ดังนั้นเนี่ย
ถ้าสมมุติเราพูดถึงตอนที่ยังไม่ได้มีการลดคนลงมาจนเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบนะตอนนี้เนี่ยนะคะ
หรือว่าเรายังต้องเช่าพื้นที่เท่าเดิมอยู่
ผมก็ยังต้องมีเช่าพื้นที่ตามสัญญาเช่าของเดิมอยู่
แต่ว่า เราจะทำอย่างไรที่จะเอาพื้นที่ที่มีเนี่ยมาทำประโยชน์อ่าอ่าใช่ใช่
ที่สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายของบริษัท
แล้วเอาพื้นที่ที่มีไปทำประโยชน์ให้กับ ส่วนอื่น
เช่นเราอาจจะเอาพื้นที่ของเราหาคนมาเช่าต่อจากเรา
หรือสองอาจจะเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่คุณสามารถมาจัดสัมมนาได้
หรือว่าเปลี่ยน เป็นอะไรก็ว่า ไป อ๋ อ
อะไรอย่างเงี้ยสตูดิโออะไรก็ว่าไปนะครับ
แล้วถ้าถึงจุดที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ลักษณะการบริหารของคนที่เคยแบบ
คือออฟฟิศคุณก็ใหญ่อะนะโอ โถง น่าอยู่น่าร่วมงานอะไรเงี้ยนะคะเออคุณจะ อืม อืมอืม
คุณจะเปลี่ยนออฟฟิศคุณเป็นแบบไหนคะคุณแม็กซ์
ที่ต้องจองกันเข้ามาด้วย ถ้าสมมติว่าไหนใครจะเข้า มาคุณต้องจอง แล้วก็ อืม
แต่ว่าวันไหนที่คุณเข้ามาทำงานคน เดียวคุณก็จองที่นั่ง อืม

แล้วก็ เราไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่สำหรับพนักงานทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
พนักงานส่วนที่ สามารถทำงานที่ไหนก็ได้
คุณก็ต้องต้องเตรียมตัวให้ดีก่อนที่จะมา
คือถ้าวันนี้คุณไม่ต้องเข้าคุณก็ทำงานข้างนอกก็ได้
ซึ่งนี่ก็คือแนวโน้มของการทำงานกับคนรุ่นใหม่
ที่แบบค่อยถ่ายรุ่นไปกับวิถีการทำงานที่เปลี่ยนไปอยู่แล้วถูกไหม
คือกระแสหรือว่าแนวโน้มมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมคะ?
แล้วแต่คนอันนี้บางคนเนี่ยชอบมาเจอเพื่อน
ต้องบอกว่าคนชอบมาที่ทำงานเพราะได้เจอเพื่อน

บริษัทผมเนี่ยเด็กๆอายุน้อยๆอะเยอะ
เรียนจบใหม่หรือว่าทำงานมาสามปีห้าปีอะไรเงี้ย
เขามาเจอกันเนี่ยเขาได้ mingle ได้พูดคุยกัน
แต่ว่าการทำงานที่ไหนก็ได้เอาจริงมีสิทธิภาพมากขึ้น
จริงอันนี้ยอมรับเพราะไม่ต้องเดินทาง
กรุงเทพนี่ถ้าไม่เดินทางนี่โอ้โหเวลาเพิ่มอีก สองสาม ชั่วโมงต่อวันทำงานได้เยอะ ใช่ใช่
แต่สิ่งที่อันตรายคือเหมือนเดิมครับ
ถ้าอยู่บ้านอย่างเดียวอดอู้แล้วก็เครียด เครียดหนักอืม
คือการดูแลวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจะเป็นไปได้ยาก
แล้วก็ฝั่งการดูแลคน
อะไรอย่างนี้ เต็มที่ไม่เกินนะฮะ ค่ะ

พี่ได้ยินคำนี้เยอะมากเลยนะไม่ไม่

ไม่ครับ จริงๆอาจจะว่าเป็นความปกติคือเราจะรู้กันอยู่แล้วว่า
วัยรุ่นเนี่ยจะจะใช้ชีวิตบนความไม่ได้ระมัดระวังมาก
หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าอาจจะประมาทเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่า เรื่องเนี้ยมันมันเป็นมันเป็นเรื่องที่โทษกันไม่ได้
คือ วัยรุ่นอยู่ยังอยู่ในวัยที่เขาอยากค้นหาอยากลองอยากรู้อยากแบบอะไรเหมือนกันที่แบบเราเรียนกันมาเนาะ อืม
แต่คือพอเป็นเรื่องนี้แล้วยิ่งเป็นเรื่องโควิดเนี่ย
เขาเห็นเลยว่าสถิติของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดส่วนใหญ่คือผู้สูงอายุ
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบเยอะเนี่ยคือผู้สูงอายุ
ตัวพวกเขาเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับโควิดเท่าไหร่

กลุ่มเสี่ยงมากนัก ยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีข่าวการระบาด
เช่นในพื้นที่อย่างตอนนั้นไม่มีข่าวว่าที่ ระยอง
หรือว่าที่ คอนโดแห่งหนึ่งในสุขุมวิทอย่างเงี้ย
แล้วมันมีมีคนที่ติดพิสูจน์ได้ว่าติด แล้วมาอยู่แถวๆนั้น อืม อืม
เฮ้ยถ้าฉันอยู่แถวนั้นอะอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มรู้สึกแหละ
แต่ถ้าสมมุติว่าเรา ใช้ชีวิตกันอยู่ได้อย่างเงี้ยไปเรื่อย อืม
เอาส่วนตัวบ้างค่ะเอาเอาส่วนตัวของแม็กซ์เลยอะในฐานะ
คือแม็กซ์รู้สึกยังไงกับช่วงที่ผ่านมาบ้าง
ตอนนั้นชีวิตชีวิตสะบักสะบอมยังไงไหมคะคุณอะ

พอตั้งบริษัทแล้วก็เป็นเป็นหุ้นส่วนและเป็นเจ้าของกิจการ

ผมว่าผมก็ผ่านจุดที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ต้องผ่านมาหมดแล้ว
นะครับแล้วก็ผ่านจุดที่เรียกว่า
บริษัทที่ขนาดกลางแบบประมาณหลักร้อยคนเนี่ย
มันผ่านกันมาเนี่ยก็จะผ่านมาแล้ว
แต่ว่าผมว่ารอบนี้เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ หนักหนาที่สุดตั้งแต่

แต่ว่า คิดว่าคิดว่าอันเนี้ยไม่น้อยหน้า เออรู้แล้ว
คนที่เขาทำงานไปถึงประมาณสักสี่สิบกว่า

ถ้าเราว่าเฉพาะตัวผมอะอันเนี้ย ช่วงโควิดนี่คือแบบโอ้โหแม่งสุดจริงๆว่ะ สุดมาก
บางทีเราก็คิดว่าสนุกไปกับมันละกัน
ถึงแม้มันจะแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
ปื๊ดแล้วก็เด้งแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นอะไร
มันคือแบบโหมันสุดมากจริง
หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยนะคะสิ่งที่ตัวแม็กซ์วางแผนไว้
ในฐานะส่วนบุคคลด้วยในฐานะที่เป็นผู้บริหารด้วยเนี่ย
วางแผนไว้เอาพี่พี่ถามแบบไวๆแบบไม่ต้องระยะยาวมาก
ในฐานะที่แบบอยู่ในธุรกิจแบบนี้คือว่า
เอาครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหลัง
เพื่อให้แบบว่าข้ามปีนี้ให้ได้สะบักสะบอมน้อยที่สุด
คือวางแผนอะไรกับชีวิตส่วนตัวบ้าง
เอาว่าทำไงให้ปีนี้เราจบอย่างเจ็บน้อยที่สุด
และต้องรอดในปีนี้ไปให้ได้
แล้วก็คิดว่า ต้อง ต้องไปให้รอดให้ได้ก่อนอืม อืม
แล้วก็เอาให้ถ้ามันจะมีกำไรสักหน่อย
หรือมันจะบวกลบสักหน่อยลบสักหน่อย
มันยังพอคุยกันได้
แต่ว่าต้องแต่ว่าบนนั้นต้องอยู่บนการบริหารคน
แล้วมันก็จะต้องการการหล่อเย็นการ การพักอะ

ตอนนี้ผมก็จะเริ่มแบบ งั้นให้คนได้เริ่มพักกันไปบ้าง ค่ะ อ่า

ช่วงประมาณปลายเดือนแปดมันจะกลับเข้ามาแล้ว
ซึ่งเอ่อนั่นแหละครับเป้าหมายแรกเอาให้บริษัทมันรอดแบบสะบักสะบอมน้อยที่สุด

แล้วก็สำหรับเรื่องอื่นๆในคือมันมีการปรับโครงสร้างอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละใน

ไปทำอันนั้นมีอันนี้เดี๋ยวจะมีการแบบเปิดตัวอะไรของใหม่ๆบ้างในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
คุณทำผังกองทัพบกกับเขาด้วยเหรอคะ
ผังผังอะไรครับ ไม่ใช่ mind map อะไร อย่างนั้น ไม่ใช่อ๋อไม่มี
ก็เป็นเป็นโครงสร้างครับเป็นโครงสร้าง อ่า

ส่วนตัว ถ้าในส่วนตัวปีนี้มันมี
ผมว่า mission ส่วนตัวของผมปีนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากไปกว่าตัวนี้แหละเรื่องงานที่ต้องทำให้ได้ อืม
คือผมไม่ได้มีชีวิตส่วนตัวที่เยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันมีอย่างหนึ่งที่อยากทำให้ได้ในปีนี้
เพราะว่ามันเริ่มจากการที่เราเริ่มได้แบบตอนนี้ได้ได้มีการถูกถูกเชิญไปพูดหรือบรรยายในในหลาย ๆ ที่นะครับ ก็
ปรากฏว่าพอได้ไปพูดที่สมาคมการตลาดหนึ่งครั้งที่แบบพูดเรื่องเทรนด์
คนก็ตอบเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะ แล้ว หลายๆคน ก็เชียร์ให้ว่าเอ้ยยี่สิบเทรนด์เนี่ยพอเวลาทำเป็นแบบพูดทั้งหมดรวมๆเนี่ย อืมอืม
เวลามันน้อย อะมันผิวผิวมันแตะได้น้อยมากเลย อืม
งั้นคุณทำแบบเจาะลึกไหมทำคอนเทนต์แบบเจาะลึกของแต่ละอันออกมาไหมอะไรอย่างเงี้ย

บางทีแบบปล่อยให้ตัวเองยุ่งในเรื่องอื่นบ้างที่ไม่ใช่เรื่องเดิมนี่มันช่วยนะ
คือจริงๆแบบไปไปยุ่งเรื่องอื่นอะไรเงี้ย
แล้วก็เรื่องที่ผมทำมันไม่ใช่เรื่องไกลจากงานเท่าไหร่อะ

แล้วก็หลายๆครั้งก็มักจะได้ไปสอนไปพูดบรรยาย
แล้วก็จะมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาเข้ามาที่บริษัทด้วย
มันก็ได้ผลอีกต่อหนึ่งกลับมาที่ธุรกิจด้วยเหมือนกันนะครับ
ก็เลยคิดว่าอะไหนถึงเวลาทำเลยแล้วกัน
อันนี้อยากทำให้ได้ครึ่งปีหลังเป็นเป็นเรื่องหนึ่งครับ
คุณผู้ฟังคะที่คุยกับแม็กซ์มาตลอดเนี่ยคือเนื่องจากเรารู้จักกันก่อนอยู่แล้วนะคะ
รู้จักกันมานานนานแบบฟันหลอค่ะนึกออกไหมคะคือแบบรู้จักกันสักพักแล้วก็หา
กลับมาแล้วก็บอกอ้าวเป็น ซี อี โอ เหรอวะอุ้ยตายแล้วอายจังเลย
ยังเป็นลูกจ้างอยู่เลยกู นะคะ ที่เราคุยกับแม็กมานะคะ
ฟังก็คือจริงมันก็เป็นธุรกิจที่มันหนีไม่ออกนะคะ
เพราะว่าต่อให้ธุรกิจตัวเองจะปรับตัวได้ทัน

แล้วก็เป็นธุรกิจที่มีคนใน ในที่ทำงานที่ปรับตัวได้ไว
แต่สุดท้ายแล้วไอ้ความเกี่ยวไก่กันของการทำงาน
เช่นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าสายผลิตภัณฑ์
หรือว่าเป็นสาย บริการก็แล้ว

มันก็อดส่งผลกระทบถึงเราไม่ได้อยู่ดี

ชั่วคราวเดี๋ยว เรากลับไปเหมือนเดิม เออ
ชอบอะชอบชอบพวกไม่ค่อยเชื่อชอบ
จะบอกว่ามันมีข้อ สังเกตหนึ่งในเรื่องนี้ว่า เออ
พอบริษัทปรับแล้วคนต้องอยู่บ้าน
มันจะมี สินค้ากลุ่มหนึ่งที่ขายดีมากเลย อ่า

คืออะไรก็ตามที่มันทำให้เรารู้สึกดีเวลาอยู่คนเดียว
แอร์ แอร์บ้านเฟอร์นิเจอร์ พี่เงียบ
หม้อทอดไร้น้ำมัน เครื่องครัว สัตว์เลี้ยง ต้นไม้
เอ่ออะไรอีกอะลำโพงหูฟังเครื่องเสียง
ทีวี พวกเนี้ย ขายดีถล่มทลายช่วงที่ผ่านมา เออ
และมันจะดีอย่างนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง
ขอปิดท้ายด้วยคำถามที่แบบแม่งเกี่ยวกันยังไงวะ
คือไอ้สินค้าที่คุณบอกมาทั้งหมดอะ
อะไรที่ทำให้ชีวิตคุณดีที่สุด
หลังจากนี้ต่อไปแน่ ขอขอตัวเดียว โอ้โห

หลังจากนี้ใช่ไหมเพราะว่าอันที่ดีที่สุดก่อนหน้านี้

และทุกคนมันมีแล้วตอนนี้ถามผมผมผมคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่ทำให้เรา
สามารถใช้ชีวิตในทุกๆที่ได้ง่าย

ผมเริ่มจากการซื้อเป้ใบใหม่ อะไรวะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาดิเดี๋ยวไหนรูปร่างเป็นไงนะ
ซื้อเป้ใบใหม่ซึ่งมันเล็กกว่าเดิมมาก
ไม่แน่ใจว่าเออเป้ใบเดิมผมนี่มันแบบเหมือนเหมือนเป้ backpack อะ
เวลาฝรั่งมา มามา ไทยอะ อ่า อ่า
แล้วผมก็ไม่ ไหวแล้วอะผมรู้สึกว่าหลังจากนี้เราต้อง portable กว่านี้ อา
ผมซื้อไอ้นี่เลยเป้ใบนี้
แล้วก็สามารถที่จะ compact ทุกอย่างให้อยู่ในใบเดียว
หรืออะไรเงี้ยง่ายมากจะ work from anywhere มาเลย

ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ สิ่งที่แม็กเอ่ออยากจะพูดปิดท้ายให้พี่หน่อยว่าคือ
ถ้าสมมุติแลกเปลี่ยนกันนะคะในฐานะคนที่ก็รับผลกระทบมาไม่น้อย
แต่ว่าก็ยังยืนไหวแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกับเราได้วันนี้นะคะ
ถ้าจะต้องพูดกับคนที่แบบมันเกินกว่าที่เราเจอ
มันเกินกว่าที่ตัวเราเจอแล้วเขาแบบเขาไปต่อไม่ไหวอย่างนี้ค่ะ
แล้วอยู่ในช่วงที่แบบเอายังไงดีนะ
ท้อถอยด้วยนะหดหูด้วยนะแล้วแบบเอายังไงดีนะ
มีอะไรแบบว่าพูดคุยกับคนที่อยู่ในภาวะแบบนั้นไหมคะ
ผมแชร์สิ่งที่ทำแล้วกันนะฮะที่ผมทำมาในช่วงกระบวนการที่ผมเจอ

อันแรกเรียงลำดับความสำคัญของปัญหาที่คุณมีอยู่ในมือตอนนี้นะครับ

สองเอ่อเมื่อเรียงลำดับได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
บางทีการแก้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
มันลำบากใจมันมันต้อง มันต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดเนี่ย
แต่คุณต้องทำ เพราะว่าเอ่อคือบางทีเราเอ็นดูคนเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ย
สุดท้ายมันไปหมดเนี่ยมันมันมันไม่ดีกับใครสักคนเดียวนะครับ

ถ้าพูดว่าบางทีต้องลดคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรายอมต้องยอมเสียคนเก่งบางคน
เพื่อที่จะรักษาคนเก่งคนอื่นๆเอาไว้นะครับ
บางอย่างอันเนี้ยเรียงลำดับความสำคัญเสร็จปุ๊บเอาปัญหาขึ้นมาแล้วคิดด้วยเหตุผลเอาอารมณ์ออกไปก่อน

ส่วนเรื่องไหนที่แก้แก้ได้แก้เลย แก้ให้เร็วทำให้เร็วนะฮะ

เรื่องไหนที่แก้ไม่ได้ อย่าคิดคนเดียว อย่าแบก
หาคนคิด หาคนช่วยคิด หาคนช่วยฟัง หาคนแบบมานั่งคุยด้วยกัน

ถ้ามีหรือบางทีอันนี้ผมใช้อันนี้บ่อยมาก บางทีผมจะคุยกับพนักงานรุ่นเด็กๆในออฟฟิศด้วยซ้ำ
คือบางทีปัญหาเนี่ยเราจะเราต้องคุยกับผู้บริหาร แต่ บางทีผู้บริหารเขาคิดในกรอบของผู้บริหาร
เขาไม่สามารถ ที่จะออกจากกรอบนี้ได้ แต่บางทีเราคุยกับเด็กปุ๊บอะอืมๆ
เฮ้ยเด็กมันมันมี solution ที่มันประหลาดออกมาได้ แล้วมันแบบ เออ มันเจ๋งว่ะ มันคิดได้ว่ะ
หรือบางทีเราคิดกลัวไปก่อนว่าถ้าเราตัดสินใจแบบนี้คนนั้นจะไม่โอเค คนนี้จะต้องมีปัญหา อะไรอย่างเงี้ย
การคุยเพื่อ เพื่อซาวเสียงหรือเพื่อแบบเอ่อหยั่งเชิงอะไรบางอย่างก่อนการตัดสินใจมันช่วยให้เราสบายใจขึ้นได้ก็ก็ดีนะครับ
ก็ควรจะคุยเยอะๆนะครับอย่าแบกสุดท้ายเลย กำลังใจสำคัญสุด อืม
กำลังใจจากคนรอบข้างจากคนที่มีความปรารถนาดีกับเรานะครับ
เออดีนะง่ายดีนะก็คือแบบอย่าแบกอย่าแบกเพราะว่า แม็กได้แบกมาแล้วแล้วก็แก้ปัญหาในการเปลี่ยนเป้ใหม่ใช่

เมื่อกี้อุตส่าห์แบบจบ ดีๆโอ้โหแหม เออ พี่ขอ
พี่ขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัดต่อให้ดีเลยแม็ก โอเคครับ
ฟังค่ะที่เราคุยกับแม็กซ์มาทั้งหมดนะคะก็เป็นการยืนยันได้ว่าไม่รอดสักรายค่ะ
แค่จะบอกว่าเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนที่จะผ่านมันได้แล้วก็ผ่านไปด้วยสภาพแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ
แต่ละคนไม่ได้มีความพร้อมรับมือวิกฤตเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าถ้าลองแบบใช้บทเรียนที่แต่ละคนเขา เขาเคยใช้เขาผ่านมา
ซึ่งไม่ได้แปลว่าต้องผ่านมาแบบโอ้ยชนะเลิศด้วยนะคะ

เป็นการแลกเปลี่ยนกันเหมือนกับที่เราทำหลายๆ อี พี มาจนถึงตอนนี้นะคะ
วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณแม็กซ์มากเลยนะคะที่มาพูดคุยกัน
ขอบคุณนะคะแม็กก็เดี๋ยวไว้โทรเมาส์กันค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีค่ะ

คุณผู้ฟังคะในสัปดาห์หน้านะคะเราจะไปอีกหนึ่งอาชีพที่ใกล้ตัวมาก
ใกล้มากใกล้จนแบบเขารอดได้ยังไงนะนะคะ
สัปดาห์หน้าเราจะคุยกับคนขับแท็กซี่ค่ะ
เป็นคนขับแท็กซี่ที่คุณผู้ฟังอาจจะได้เคยฟัง
เคยเห็นคำสัมภาษณ์มาแล้วเป็นคน คุยเก่ง
น่าจะเตรียมพร้อมรับมือได้กับทุกสิ่ง
แม้ว่าอาชีพตัวเองจะเป็นอาชีพแรกที่รับผลกระทบแน่นอน
แต่เดี๋ยวไปฟังคำตอบของจริงสัปดาห์หน้านะคะว่ารอดหรือเปล่า
สำหรับพี่จูลี่นะคะแท็กซี่คนน่ารักของเรา
ที่เราเคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ฉะนั้นนะคะวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเวลาเดิมก็คือสิบโมงค่ะ

วันนี้สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ